พาไปกินใครกำลังหิวอยู่บ้างคะพาไปซื้อร้านนี้ไปด้วยกันไหม
ร้านจิ๋มเหนียวเคี้ยวนาน เดี๋ยว ร้านอะไรนะฮะ
ร้านจิ๋มเหนียวเคี้ยวนานดิฉันอ่านตามป้ายจริง
อย่ามาหาว่าลามกจกกระเปดทะลึ่งตึงตังไม่ใช่
คุณผู้ชมดูป้าย เออ ถ้าดูป้ายจะเข้าใจ
เขาชื่อร้านจิ๋ม ส่วนเหนียวเคี้ยวนานก็คือหมูเนื้อลาบ ใช่
เฮ้ยคุณแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าหมูเนื้อเขาจะเอาเหนียวมาขาย
เขาจะเอาหมูเหนียวเนื้อเหนียวเอามาโปรโมทแบบนี้แล้วใครมันจะซื้อ
เดาไม่ยากเหนียวข้าวเหนียวไง
ทำไมเก่งจังคุณสืบสกุลจบแล้วข่าวนี้ไม่มีอะไรแล้ว
คุณสืบสกุลเก่งเดาถูกเนี่ย เราไปถามเจ้าของร้านเจ๊จิ๋ม
ให้เจ๊จิ๋มอธิบายดีกว่าว่ามันจะตรงกับคุณสืบสกุลไหมคะ

แม่ค้าชื่อจิ๋มจ้ะ แล้วก็ขายข้าวเหนียว
ก็เลยได้ไอเดียขิมเหนียวเคี้ยวนาน อ่า ไม่จำง่าย
มันมันจะติดปาก จะง่ายในชัยนาธจะรู้จักหมด ครับผม
นี่เจ๊จิ๋มป้าจิ๋มบอกแบบนี้แล้วนะคะว่าไอ้ชื่ออะ
มาจากชื่อเจ๊จิ๋มป้าจิ๋มขายข้าวเหนียว
แล้วอยากให้คนที่มาซื้อเคี้ยวนาน เคี้ยวนาน
เป็นลูกค้ากันนานไปเลย ใช่ใช่แล้วเขาขายพวกหมูฝอย
หมูเค็มเนื้อฝอยลาบหมูลาบเป็ดกล่องหนึ่งยี่สิบสามสิบบาท
ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เย็นถึงค่ำนะคะขายอยู่ที่ตลาด
เทศบาลเมืองชัยนาฏวันเสาร์ก็ไปได้ค่ะขายตั้งแต่เช้า
ใช่เจ๊จิ๋มบอกว่าตั้งชื่อแบบนี้มันจะได้สะดวกจำไง

ไปเราไปกินร้านเจ๊จิ๋มเหนียวกันเจ๊
ครับ ใช่นะฮะ จิ๋มเหนียวเคี้ยวนาน